มาดูกรณีที่อบตเหยหรือว่านายทรงศักดิ์เพิ่มสุขนะครับ
ซึ่งเป็นสมาชิกอบตวังใหม่ที่อำเภอนายายอามจังหวัดจันทบุรี
หายตัวไปตั้งแต่กลางดึกของวันที่ สิบห้า เมษายนที่ผ่านมา
ร่วมเดือนแล้วนะที่ลูกชายพยายามตามหาพ่อ
แล้วก็พยายามร้องเรียนที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เพื่อให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเร่งรัดติดตามตัว
รวมถึงติดตามคดีการหายตัวไปของผู้เป็นพ่อ
ล่าสุดนะครับพบศพสมาชิกอบตวังใหม่แล้วนะครับ
เรื่องนี้นะครับคดีนี้นะครับเริ่มขึ้นเมื่อนายปริศดางเพิ่มสุข
ลูกชายของนายทรงศักดิ์เพิ่มสุขหรือว่าอบตเหย
สมาชิกอบตวังใหม่อำเภอนายายอามจังหวัดจันทบุรีอายุ สี่สิบหก ปี
หายตัวออกจากบ้านของภรรยาใหม่อย่างไร้ร่องรอย

ลูกชายก็เข้าแจ้งความไว้ที่สพท่าใหม่
และต่อมาได้นำหลักฐานทั้งภาพจากกล้องวงจรปิด

รวมถึงภาพการวางข้าวของเครื่องใช้ภายในบ้านที่เกิดเหตุ
การเปลี่ยนโซฟาอะไรต่างภายในบ้านที่เกิดเหตุ
หรือบ้านของภรรยาใหม่ของผู้เป็นพ่อ
เข้าขอความเป็นธรรมที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เนื่องจากพบพิรุษในตัวของภรรยาใหม่ของพ่อ
ภรรยาใหม่ของพ่อก็คือนางเบนเจวันไทยเจีย
เป็นภรรยาใหม่ของพ่อที่คบหาดูใจกับผู้เป็นพ่อ

โดยลูกชายบอกว่าผู้หญิงคนนี้น่าจะมีส่วนรู้เห็น
กับการหายตัวไปของผู้เป็นพ่อ
โดยตำรวจนะครับก็พยายามที่จะสอบปากคำนางเบนเจวัน
ในตอนแรกนั้นนางเบนเจวันบอกว่า
กลางดึกของวันที่ สิบห้า เมษายน

มารับอบตเหยออกไปกลางดึก

จากนั้นเธอก็ไม่สามารถติดต่ออบตเหยได้เหมือนกัน
เจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
ในวันที่หายตัวไปคือ สิบห้า เมษายน

ตามคำให้การของนางเบนเจวัน
ปรากฏว่าไม่พบรถกระบะคันใด

ตามที่ภรรยาใหม่ของอบตเหยให้ข้อมูล
ทีนี้ก็ต้องเชิญตัวของนางเบนเจวัน

พยายามหาพยาหลักฐานทั้งหมดมา

นางเบนเจวันยอมรับสาภาพ
ว่ามีปากเสียงกับอบตเหยเรื่องของความหึงหวง
และเธอเป็นคนยิงสามีเอง
นำศพของสามีไปทิ้งหลุม
แล้วก็ปิดกลบไว้ที่สวนของเธอเอง
สวนทุเรียนในซอยฟาร์มไก่ตำบลทุ่งเบนจา

จากนั้นก็กลับมาทำตัวปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
คุณผู้ชมครับหลังจากที่นางเบนเจวันไทยเจีย

ตำรวจเองไปขุดในพื้นที่สวนทุเรียน
ที่ซอยฟาร์มไก่ตำบลทุ่งเบนจา

พบศพของอบตเหยนะครับ

หลังจากนั้นก็มีการเปิดคำรับสารภาพของนางเบนเจวัน

ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดจันทบุรีเปิดเผย
ถึงวันที่นางเบนเจวันก่อเหตุ
โดยนางเบนเจวันรับสาภาพว่า
วันเกิดเหตุทั้งเธอแล้วก็อบตเหย
ผู้เป็นสามีไปกินข้าวนอกบ้าน
ดื่มสุรากันมามีอาการมึนเมาเล็กน้อย
ระหว่างทางกลับบ้านได้เกิดมีปากเสียงกันเรื่องหวาดระแวง
ว่าฝ่ายชายจะมีผู้หญิงอื่น
รวมถึงมีโทรศัพท์เข้ามาตลอดเวลา

กระทั่งมาถึงบ้านผู้ตายได้นอนหลับที่โซฟา

จึงพยายามใช้ปืนยิงที่ศีรษะเอาหมอนปิดหน้าไว้ก่อนนะ ใช่ใช้ปืนยิงที่ศีรษะพยายามถึงสามครั้งครั้งแรกและครั้งที่สองกระสุนด้านมาสำเร็จ เพื่อไม่ให้มีเสียงดัง
ในครั้งที่สามนัดที่สามจากนั้นก็เปิดแอร์ให้เย็น

โดยให้น้องชายไปยืมรถแบ็คโฮลจากพี่ชาย
บอกว่าจะมาช่วยขุดดินยกรถที่ติดลมนะครับ
ฟังเสียงของผู้การจังหวัดจันทบุรีให้ข้อมูลหน่อยฮะ
คือหลังจากก่อเหตุแล้วนะครับประมาณสัก ช่วงก่อนที่ผู้ต้องหาจะออกจากบ้าน
ครับก็ พอออกจากบ้านปุ๊บก็เปิดแอร์ ทิ้งไว้เลย นะครับ
นะครับแล้วก็มาเคลื่อนย้ายศพในคืนนั้น นะครับ
แล้วก็นำไปทิ้งตรงที่เมื่อวานที่เราไป
ค้นเจอกันคือก็รับสารภาพว่าได้ใช้อาวุธปืนยิง
แต่เพียงผู้เดียวนะครับได้พยายามก่อเหตุถึงสามครั้ง

และเมื่อวานนี้การไปค้นศพณจุดเกิดเหตุ
ตัวภรรยาหรือผู้ต้องหาคือนางเบนเจวันก็ไปด้วย
แล้วก็ไปจุดทูปขอคำมาสามีของเธอ
คำขอขมามีประโยคนึงบอกไม่น่าเลย
ถ้าคนนั้นไม่โทรมาก็จะไม่เกิดปัญหานี้
ก็จะไม่เกิดเหตุการณ์นี้ ส่วนคำขอขมาอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวคุณอาริยาเล่าให้ฟังหน่อย ใช่ค่ะ
คือเธอก็บอกว่าหนูยอมรับผิดยอมติดคุก
ขออโหสิที่ทำผิดขอให้พี่คุ้มครองลูกด้วย

ถ้าเกิดชาติหน้าเกิดมาเป็นเนื้อคู่กันก็ขอให้มาเจอกันอีก
หนูไม่คิดจะฆ่าเขาหนูขอโทษ
ขอสารภาพผิดจะทำบุญกรวดน้ำไปให้
แล้วถ้าออกจากคุกได้จะบวชแบบไม่ศึก
ห่วงอย่างเดียวจะไม่มีใครเลี้ยงลูก
อย่าได้มีเวรต่อกันและกันเลย
ไม่อยากติดคุกอยากใช้เวลากับลูก
แล้วก็ที่บอกที่ทำผิดไปเพราะคนนั้นโทรมาแท้
ถ้าไม่มีโทรศัพท์สายนั้นก็คงไม่เกิดเหตุขึ้น
แล้วเธอก็บอกว่าถ้าเธอได้ออกจากคุกนะ
เธอจะบวชชีตลอดชีวิตด้วยนะครับ
เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหานางสาวเบนเจวัน

แล้วก็ครอบครองอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต
ส่วนนายวัชรพงศ์นะครับนายวัชรพงศ์ไทยเจีย
ซึ่งเป็นน้องชายของนางเบนเจวันเนี่ยนะฮะ

ปิดบังซ่อนเร้นอำพรางศพเช่นเดียวกันนะครับ
ทีนี้ก็ต้องไปดูเพราะว่าเห็นข่าวบอกว่าอบ

แล้วก็เดี๋ยวต้องมาดูว่าจะเป็นชื่อของใคร
แล้วก็เรื่องของประกันชีวิตต่างนานาด้วยนะฮะ